มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นบันไดเลื่อนในห้างมา
ไปที่ร้านขายมือถือพนักงานขายยืนอยู่
ผู้ชายคนนี้ตบพัวพัวแล้วตบพัวอีกทีหนึ่ง

สะ เพราะว่าผู้ เสียหายเนี่ยมายุ่งเรื่องส่วนตัวอะดูว่า คลิปที่ผมเล่าจริงหรือเปล่านี่ขึ้นบันไดห้างมาใช่ไหม บันดาลโทสะ โอ้

แล้วล่ะว่าผู้ชายเดินมาเดินมาถึงแล้วหนึ่ง โอ้
เนี่ยนะหนึ่งโดนไปแล้ว สองอุ้ยตาย

ลูกค้าเขาก็อยู่เขาก็อยู่กันเต็มร้าน
ใช่โอ้โหทำไมทำแบบนี้ต่อหน้าคนเยอะแยะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณบ่ายสองของวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วที่สพบังพลีแต่คดีไม่คืบหน้า
ก็เลยมาร้องทุกข์ผ่านพันธุ์ตำรวจเอกวิโรตัดโส
ท่านผู้กำกับสภ.บางพลีอีกครั้งหนึ่ง

คือเธอเนี่ยเคยโพสต์บอกว่าจะไปบริจาคชุดชั้นในให้กับผู้ป่วยมะเร็ง

ประกอบกับแฟนสาวของนายนครินเนี่ยคนที่มาตบเธอเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง

ที่ไปโพสต์เนี่ยไปพาดพิงถึงแฟนสาวเขาหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็มีการโพสต์ข่มขู่ทางเฟซบุ๊ก
จนมาก่อเหตุมาตบเธอที่นี่
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานักคารินนะครับผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้ว
เพราะบอกว่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของเขากับอดีตแฟน
จนทำให้เขานะฮะแล้วก็แฟนเนี่ยนะครับป่วยเป็นมะเร็ง มีปัญหากันอีก

ใช่แฟนใหม่นี้ที่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับคือเรื่องเดิมยังไม่จบ
แล้วพอโพสต์แบบนี้ทำให้เขามีปัญหาต่อกับแฟนใหม่ของเขา
อีกทั้งนางสาวเอเนี่ยยังโพสต์ด่าเขารวมถึงล่วงเกินถึงถึงแม่นะเขาเคย
เตือนไปแล้วแต่นางสาวเอไม่หยุดเขาเลยบันดาลโทสะเอาลองฟังเขาบ้างฮะ พอผมเลิกกับแฟนเก่ามาอยู่กับแฟนใหม่ก็ว่าอย่างงู้นอย่างนี้
ก็เหมือนเอามีดมาแทงกันนี่อีกหนึ่งแผล
แล้วก็เรื่องที่เก้าไก่กับผมอย่างนี้อีกเป็นสองแผล
แล้วก็เรื่องที่สาม ที่เขามาโพสต์ ว่าแฟนผมว่า
บริจาคยกทรง ให้กับผู้ป่วยมะเร็ง
แต่ผมไม่รู้หรอกว่าเขาโพสต์ถึงใครแต่ผมกับเขาเคยมีแผลกัน
ผมเคยไป พูดเตือนสติเขาแล้วว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตผม
ผมไปทำอะไรให้คุณคุณถึงมาวุ่นวายกับชีวิตผม
ผมไม่เคยทำอะไรกับคุณผมไม่เคยพูดอะไรถึงคุณเลย
เพราะเขามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตผมเยอะเหลือเกิน
ผมเลยทนไม่ไหวมันเป็นเรื่องสะสมในใจด้วย
ทำไมผมข้องใจทำไมถึงมายุ่งวุ่นวายอะไรกับผม
ผมก็ไม่ใช่ผัวเขาไม่ได้อะไรกับเขาเลยไม่เคยยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขา
แต่แค่อยากรู้ว่าทำไมถึงมาวุ่นวายกับชีวิตผมเหลือเกิน
ทำให้ผมทะเลาะกับแฟนผมแทบทุกวัน
เราคนนอกเราก็ไม่รู้นะว่าเขาวุ่นวายกันขนาดไหน

ท่านภูมิกับบอกจริงผู้ก่อเหตุก็มามอบตัว
ตั้งแต่เมื่อคืนนะสารภาพอย่างที่ผมเล่าไปก็คือบันดาลโทษะ
คือจริงทั้งหมดเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะ

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
ก็ มีโทษปรับนะครับตามที่ผู้เสียหายนะครับ เรียกร้องมา
ส่วนทางคดีแล้วก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบปรับกันไป
ตามอัตราโทษของกฎหมายฮะ